แล้วก็รอติดตามผลการเลือกตั้งอย่างใจจดใจจ่อนะครับ
ตอนนี้เวลาผ่านไป สาม ชั่วโมงครึ่งนับตั้งแต่เปิดหีบนะครับ
โมงเช้าที่ผ่านมายังมีเวลาไปลงคะแนน
ใครยังไม่ได้ไปใช้สิทธิ์จนถึงห้าโมงเย็น
ยังมีเวลาอยู่อย่าลืมไปใช้สิทธิ์นะครับ
ภาพรวมการเลือกตั้งจนถึงตอนนี้เนี่ยเห็นว่า
ทางกรกตนะครับประธานกรกตไปตรวจความเรียบร้อย
ภายในหน่วยเลือกตั้งเขตพญาไทด้วยตัวเองนะครับ

แล้วคืนนี้พอจะลุ้นผลคะแนนได้มากน้อยแค่ไหน
ติดตามบรรยากาศล่าสุดพร้อมกันนะครับ
กับพี่ก๊อฟทัศนัยโค้ดทองรายงานสดจากพื้นที่เชิญครับ
ครับคุณพีรวัตรคุณอริยาคุณผู้ชมครับ
ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าประธานกรกตก็คาดการณ์นะครับว่า

เราจะรู้ผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการอย่างแน่นอน
การเลือกตั้งปีนี้ต้องบอกว่าประชาชนตื่นตัวเป็นอย่างมาก
คาดว่าจะมีคนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงมากกว่าสี่ปีก่อน
หรือมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดนะครับ
แต่ขอเน้นย้ำนะครับว่าประชาชนขณะที่เข้าไปในครูหา
ระวังอย่าทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งครับ
พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
จากว่าทางด้านของประธานกรรมการการเลือกตั้งครับ

คือทางด้านของนายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง

ก่อนที่จะเปิดหีบเลือกตั้งในช่วงของก่อนแปดโมงเช้าครับ
ที่โรงเรียนสวนบัวนะครับที่เขตพญาไทยกรุงเทพ
เพราะว่าชื่อของท่านนั้นก็เป็นชื่อของผู้ที่
มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงในพื้นที่นี้ครับ
ในหน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบหก โรงเรียนสวนบัวที่เขตพญาไทกรุงเทพครับ
หลังจากที่ลงคะแนนเสียงเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่า
ภาพรวมทุกอย่างตามที่มีการตรวจสอบทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ยังไม่มีบรรยายงานการเกิดปัญหาขึ้นนะครับ
กรรมการประจำหน่วยเองก็ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
แล้วก็มีการกำชับว่าให้ระวังเรื่องของข้อผิดพลาดให้มากที่สุดครับ
รวมทั้งต้องเตรียมพร้อมในการแก้ไขสถานการณ์อย่างทันท่วงที
ซึ่งหลายกรณีที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้
ก็สามารถที่จะเร่งดำเนินการแก้ไขไปเสร็จสิ้นทั้งหมดแล้วนะครับ
ส่วนกรณีที่พบว่ายังคงมีป้ายหาเสียงของบางพักที่ไปติดอยู่ตามใกล้ๆพื้นที่หน่วยเลือกตั้งนั้น
ก็มีการเน้นย้ำว่าให้รีบนำออกไปแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่ายังมีหลงหูหลงตาแล้วก็ติดตั้งอยู่บ้าง
ขอให้ประชาชนนั้นสามารถแจ้งแล้วก็นำออกได้ทันที
และขอให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยครับ
ส่วนจุดอื่นนั้นเนี่ยป้ายหาเสียงที่มีการติดเอาไว้
ก็ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงนะครับการกระทำที่อาจจะไปสุ่มเสี่ยง
ในการช่วยในการเลือกตั้งหรือว่าสร้างแรงจูงใจ
เพราะว่าอาจจะผิดกฎหมายการเลือกตั้งได้ครับ
ส่วนเรื่องของการร้องเรียนการทุจริตการเลือกตั้ง
ล่าสุดยังอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามเรื่อง
มากที่สุดเป็นเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
ก็มีการดำเนินการตรวจสอบไปตามขั้นตอนตามกฎหมายแล้วนะครับ
โดยกรกตคาดการณ์แบบนี้นะครับว่า
ในครั้งนี้ครับประชาชนที่มีผู้มีสิทธิ์ออกมาใช้เสียงเลือกตั้ง
จะมากกว่า สี่ ปีก่อนนะครับหรือว่าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีสิทธิ์ทั้งหมด

สำหรับการติดตามผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการคาดว่า
คะแนนก็จะเริ่มรายงานได้นะครับ
ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
คาดว่าเราจะรู้ผลอย่างไม่เป็นทางการไม่เกินสี่ทุ่มของค่ำคืนนี้
และคะแนนก็จะเข้ามาแล้วประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งหมด
ไปฟังเสียงของประธานกกตครับ

การใช้ความระมัดระวังอย่างเต็มที่
เพื่อให้การเลือกตั้งในวันนี้ในครั้งนี้

หรือมีข้อบกพร่องก็ต้องแก้ไขให้ได้

เราก็ประมาณการไว้ว่าประมาณหกโมงครึ่งเนี่ย
น่าจะนับหน่วยหน้าคะแนนทั่วประเทศ

ก่อนที่จะกรอกแบบประกาศผลการนับคะแนน

ทุกหน่วยรู้แน่เชื่อว่าไม่เกินทุ่มครึ่ง
ทางด้านของนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกตออกมาย้ำอีกครั้งนะครับ
ว่าตอนนี้หน่วยเลือกตั้งทั้งหมด เก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วย
ทุกอย่างทุกหน่วยนั้นยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
จนถึงเวลานี้ยังไม่เกิดความผิดปกตินะครับ

ประชาชนนั้นอย่าทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งนะครับ
แต่ถ้าประชาชนไปพบความผิดปกติก็สามารถแจ้งได้ที่กรรมการประจำหน่วย
หรือว่าแจ้งตรงมายังกรกตให้ตรวจสอบและดำเนินการได้นะครับ
ส่วนกรณีที่มีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งมีการถ่ายคลิปลงโซเชียล
ว่าเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยนั้นมีการฉีกบัตรเลือกตั้งจนขาด
แล้วก็มีการนำสก๊อตเทปไปแปะเอาไว้แล้วบอกว่าเป็นบัตรดีสามารถใช้ได้
ตอนแรกครับทีมข่าวของเราตรวจสอบไปทางด้านของเลขาธิการกรกต.
ท่านก็บอกว่าถ้าเป็นกรณีนี้ไม่ได้ขาดถึงช่องการลงคะแนนก็ถือว่าใช้ได้
แล้วก็เป็นดุลยพินิษฐ์ของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง
ถ้าพิจารณาแล้วสามารถใช้ได้ก็ให้เป็นบัตรดีได้
แล้วก็สามารถสื่อสารบอกกรรมการประจำหน่วยให้รับทราบและสามารถมานับคะแนนได้
แต่ว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก่อนที่ผมจะเข้ารายงานสดเมื่อสักครู่
ท่านเลขาธิการกรกตแจ้งแบบนี้ครับว่า
เดี๋ยวขอกลับมาพิจารณาใหม่ว่าบัตรที่ฉีกในกรณีแบบนี้สามารถพิจารณาเป็นบัตรดีได้หรือไม่
เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบอีกครั้งว่าในกรณีนี้บัตรแบบนี้สามารถนำมาใช้นับคะแนนได้หรือไม่
เนื่องจากว่าเพิ่งแจ้งผมมาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้เอง
ครับ คุณผู้ชมครับเลขาธิการกกตเน้นย้ำแบบนี้นะครับว่าใครที่ออกไปลงคะแนนเสียงที่คูหาอย่าทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งนะครับ
ทั้งเรื่องของการถ่ายรูปเซลฟี่ในคูหาทั้งเรื่องของการถ่ายบัตรเลือกตั้งลงโซเชียล
รวมทั้งเรื่องของการทำลายบัตรเลือกตั้งและการใส่เสื้อที่มีโลโก้ของพักอันนี้ก็ห้ามโดยเด็ดขาด
ขอความร่วมมือมาแบบนี้จะได้ทำให้ทุกเสียงนั้นสามารถนำไปนับคะแนนเสียงได้และเป็นบัตรดีได้ทั้งหมดครับ
ผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับ